อีกหนึ่งสาวมากความสามารถสำหรับสาวสายป่านอภิญญา
เธอคนนี้ไม่ว่าจะได้รับบทบาทอะไรก็ตีบทแตกกระจุยเลย
แต่ว่าล่าสุดเธอมาพร้อมกับอีกหนึ่งบทบาทหน้าที่ใหม่กับการเป็นผู้กำกับหนังสั้นค่ะ
ไม่ได้มีดีแค่ฝีไม้ลายมือทางด้านการแสดงเท่านั้นนะคะ

ล่าสุดค่ะเธอขออวดฝีมือทางด้านการกำกับหนังสั้นด้วยกันถึงสองเรื่องรวด
จากโปรเจกต์ของผู้กำกับชื่อดังเจ้ยอภิชาติพงศ์วีรเศรษฐกุล
และใหม่อโนชาสุวิชากรพงศ์
กับการรวบรวมเอาสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานคร
นำเสนอในรูปแบบหนังสั้นและอีกหนึ่งโปรเจกต์ของค่ายหนังดัง
ซึ่งแม้ว่าจะมีผลงานเบื้องหลังถึงสองเรื่องนะคะ
แต่เธอก็ยืนยันว่าจะไม่พักงานการแสดงอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าพักงานแสดงไปทุ่มเต็มที่กับการกำกับไม่มีทางแน่นอนค่ะ
เพราะว่ายังไงงานที่ถนัดก็คืองานกำกับเอ้ยงานแสดงอยู่ดีค่ะทั้งหมดก็เป็นเอ่อเป็นโปรเจกต์ของการกำกับ
หนังสั้นทั้งหมดเลยค่ะ เรื่องหนึ่งจะอยู่ในโปรเจกต์ Bangkok Stories นะคะก็จะเป็นการรวมเอาสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครทั้งหมด หก แหล่ง มาทำเป็นหนังสั้น
ทีมใหม่หมดเลยค่ะยังไม่มีใครเคยทำงานร่วมกันกับใครเลยนะคะ
ก็เจอกันทำงานด้วยกันได้ดีค่ะไม่มีปัญหา

ถ้าทีมคุยกันแล้วเข้าใจเราก็ทำงานด้วยกันได้ค่ะ
แต่อีกอันอีกอันหนึ่งอะค่ะ ตอนนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือโปรดระวังเขตอันตรายข้างหน้า